แน่น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือ
สิริมงคล รวบตึง ดึงดาวจากคำทำนายทุกสารทิศมาเล่าสู่กันฟัง
ถ้าใครไม่อยากร้องไห้ขี้มูกโป่งแบบหลีให้รีบมาฟัง
ห้าอันดับราศีที่จะชำระในเดือนสิงหาคมโอ้โห
ฟังแค่นี้ก็ใจเต้นตึกตึกเอ้าผู้โชคดีท่านแรกได้แก่
อันดับห้าราศีกุลพี่ราศีกุลนี้จะช้ำรักแบบสิวสิวชิวชิววัยรุ่นวัยรุ่น
เป็นช่วงที่ความรักแปรปรวนอาจทำให้ปวดหัววิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายแต่ถ้าวางแผนกันดีดีก็จะไม่มีเรื่องให้ปวดหัว
บอกแล้วสำหรับพี่ตุลเรื่องแค่นี้สิวสิวอันดับสี่ราศีพฤษภ
ขอบอกว่ามีความโชคร้ายในความโชคดีเพราะชาวราศีนี้มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศ
หรือที่ไกลไกลทำให้หางเหินกับแฟนส่วนใครที่ยังไม่มีแฟน
ก็จะเหินห่างกับการมีโอกาสหาคู่แหมถ้าไหนก็จะได้ไปต่างประเทศ
หลีขอแนะนำว่าให้พาคนรักไปสวีทด้วยเลย
ไม่ก็หาแฟนจากต่างแดนไปเลยนะหลีนี่เขินแทนเลย
อันดับสามราศีมังกร ชาวราศีนี้มีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะในช่วงนี้
ทั้งเรื่องจุกเรื่องจิกชีวิตเหนื่อยล้าจนทำให้หมดอาลัยตายอยาก
และเซ็นเป็ดจนอาจลืมมองคนที่อยู่ข้างไปเสียสนิท
ทางที่ดีชาวราศีมังกรควรจะมันบริหารร่างกายเอ้ยเวลา
เพื่อให้มีเวลาเหลือมาเติมความหวานกับคนรู้ใจนะจ๊ะ
จุ๊บอิจฉาคนมีคู่อะอันดับสองราศีกัน
ชาวราศีนี้พบเจอปัญหาคล้ายคล้ายชาวราศีมังกร
คือหมกมุ่นอยู่กับงานมากเกินไปจนลืมใส่ใจคนข้าง
แนะนำว่าราศีนี้ควรแบ่งเวลาเรื่องงานเรื่องรักให้ดี
บางทีคนเรานี่ก็แปลกมัวแต่สนใจคนไกลตัว
คนใกล้ใกล้ตัวกลับมองไม่เห็น นี่เป็นไม
ขนาดหลียังเข้าใจเลยเฉียบเฉียบอันดับหนึ่งราศีกรกฎ
บอกเลยว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเรื่องหัวใจ
สำหรับคนไม่มีคู่มีโอกาสที่จะนกถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ
หลีทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมาส่วนคนที่มีแฟนแล้ว
มีโอกาสถึงขั้นเลิกลากันเลยทีเดียว
หลีขอแนะนำว่าช่วยประคับประคองความรักให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน
แล้วค่อยว่ากันใหม่นะ เตรียมกินน้ำใบบัวบกแล้วมาทวนดูว่าห้าราศีที่จะช้ำรัก
มีใครบ้าง ดูแล้วก็แชร์เตือนเพื่อนเพื่อนก่อนที่จะต้องมานั่งปลอบกันนะเจ้าคะ
ก่อนลาไปหลีขอกล่าวข้อคิดเตือนใจวัยรุ่น
ว่าใครไม่รักก็ช่างเขาแต่ให้เรารักตนเองก็พอ
งอกถึงไม่คลองจองแต่ก็พอแถแถไปได้แหละ เอ้า บายบาย Okay.
สำหรับวันนี้ สวัสดีมีชัย I love you.